ไปดูบรรยากาศการเมืองไทยในวันนี้หน่อย นึกว่าจะเลือกตั้งกันแล้ว ค่ะ
เหมือนเนอะ เหมือนจะเลือกตั้งกันในอีกประมาณแบบเดือนสองเดือนเลยอะ แต่คงใกล้แล้วล่ะ
ก็เดี๋ยวมีนาต้นปีหน้าเนี่ยวาระสภาสี่ปีจะหมดแล้ว ค่ะ
ยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้ง ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอะไรเกิดขึ้นซะก่อน อืม ค่ะ
ล่าสุดสุดสัปดาห์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์สองวันสามพักการเมืองใหญ่
ลงพื้นที่คึกคักกันทั้งนั้น อืม
วันนี้บิ๊กป้อมแข็งแรงนะเดินเองไม่ต้องมีใครพยุงนะ
นี่หัวหน้าพักพลังประชารัฐนะฮะ
ลงพื้นที่ไปจังหวัดหนองคายไปตั้งแต่เย็นเมื่อวานนะ

ไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักในภาคอีสานหลายจังหวัด

ก็คือการแก้ปัญหาภัยแรง

ทำสำเร็จมาตลอดสามปีที่เป็นรัฐบาล
แล้วใช้คำขวัญว่ายังไงรู้ไหม

ไม่รู้ไม่รู้คือคำที่แบบคนชอบแซวไงเวลาสื่อไปถามอะไรบิ๊กป้อมก็ชอบตอบว่าไม่รู้ไม่รู้ อ่าไม่รู้
ไม่รู้แต่ไม่มีแรงแน่

แล้วก็ยืนยันนะครับว่าจังหวัดหนองคายเนี่ย ยังไงตอนนี้สสสามคนของเพื่อไทยแต่การเลือกตั้งรอบหน้า
เดี๋ยวมาแข่งกันใครชนะได้ไปพลังประชารัฐไม่ยอมแน่
เน้นนโยบายผ้าขาวม้าเชื่อมโลกพัฒนาภาคอีสานนี่ฮะ
แล้วบิ๊กป้อมเดี๋ยวนี้ไปไหนจะบอกตลอด บอกพลังประชารัฐเนี่ยใจถึงพึ่งได้
เอ๊ะเอ๊ะชื่ออะไรคุ้นไหม
มันคุ้นอยู่แต่บิ๊กป้อมบอก ขอใช้ด้วยได้ไหม

พี่น้องเอ้ยจะบอกว่าผมไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่มีแรงนะ ไม่มีแรงแน่ๆ
ลืมถามไปจะชูใครเป็นนายก

แต่ว่านายกก็เคยเคยพูดแล้วไงว่าเออ
ไงบิ๊กป้อมเขาก็สนับสนุนนายกบิ๊กป้อมเคยพูดเองบอกว่ายังไงเขาก็สนับสนุนนายก

เสนอแคนดิเดตนายกได้ชื่อชื่อซ้ำกันไม่ได้นะฮะ ไม่ พลเอกประวิตรจะขึ้นเองไหม
ไม่รู้ไม่รู้ คุณเอา

ก็ไม่รู้จริงใครจะไปรู้ล่ะใช่ไหม
ต้องรอดูวันที่พักการเมืองเขาส่งบัญชีรายชื่อต่างใช่ไหม

ส่วนพักเพื่อไทยนะครับคุณแพทองทานชินวัฒน์
ตอนนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะฮะ

ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับไปกับพี่ชายด้วยคุณพานทองแท้ชินวัฒน์
นี่ลูกชายลูกสาวของอดีตนายกนายทักษิณชินวัฒน์
แล้วก็มีคุณน้าด้วยนะฮะคุณยิ่งรักชินวัฒน์ก็เป็นอดีตนายกนะครับ

นี่เป็นงานระดมพลคนเชียงไฮเพื่อไทยมาเหนือสุด
นี่จังหวัดเชียงรายนะครับ มาถึงสนามบินนี่คนมารอรับเยอะเลยนะฮะ
จากนั้นไปเปิดปราศัยนะครับศูนย์ประชุมท่องเที่ยวและกีฬานครเชียงรายนะครับ
นี่ฮะแล้วก็บอกว่าสิบสิงหาคมเดี๋ยวจะไปเชียงใหม่ด้วย
คุณแพทองทานคุณอุ้งอิ๊งนะบอกว่าได้พลังบวกมาจากคุณพ่อ

คุณอาคุณอาปูนะ อดีตนายกยิ่งลักษณ์นะครับก่อนจะมาในครั้งนี้
แล้วก็ได้กล่าวปราศัยนะครับบอกว่าเชื่อมั่นว่าประชาชนกำลังรอการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ไม่กลัวพรรคพลังประชารัฐ ที่พลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคประกาศว่าจะกวาดที่นั่งสสของเชียงรายยกจังหวัด
ส่วนคำถามที่ว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทยหรือไม่ คุณอุ้งอิงบอกว่า
ขอให้ถามกันมาเรื่อยๆ ถามจนกว่าจะมีชื่ออุ๊งอิ๊งอยู่ในรายชื่อแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยจริงๆ
ถ้าวันนี้ทุกข์ยากขนาดนี้ พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นแน่
นอน ถ้าพรรคเพื่อไทยได้กลับมาดูแลพี่น้องประชาชนอีกครั้งค่ะ
สิบกันยายนนะคะ เจอกันแน่นอนค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่ชาตินะคะ มาพบกับพวกเรา
ค่ะครอบครัวเพื่อไทยค่ะ มีอยู่ในใจหรือยังคะว่าอาจจะก้าวขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เป็นคำถามยอดฮิตทุกเวทีปราศัย
เชิญถามได้เรื่อยเลยค่ะจนกว่าที่มันจะมีรายชื่ออิ๊งออกไปค่ะ
อีกพักหนึ่งนะฮะที่ มีการปราศัยใหญ่ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ที่ลบบุรีฮะพักภูมิใจไทย
วันนี้หัวหน้าพักไปเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดลบบุรีนะครับท่านผู้ชมครับที่ลานตากพืชสำนักงานขนส่งอำเภอโคกสำโรง คุณอนุทินชาญวีรกูลนี่ฮะ
คุณอนุทินบอกว่า พรรคภูมิใจไทยมีสสที่ลบบุรีเนี่ยสองคนนะสองจากสี่
ครั้งหน้าขอให้เลือกภูมิใจไทยให้ได้ยกจังหวัดก็แล้วกัน

จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านที่ลบบุรี พร้อมกับยืนยันว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ไม่สร้างความขัดแย้ง
มุ่งสร้างความสามัคคีให้กับประเทศอย่างเดียวที่สำคัญก็คือพรรคภูมิใจไทยพูดแล้วทำได้
พูดแล้วทำนโยบายที่พูดไว้ทำสำเร็จแล้วหลายเรื่อง
นี่กำลังจะบอกถึงเรื่องกัญชาใช่ไหม

คุณอนุทินบอกว่าอยากให้ประชาชนเลือกพรรคภูมิใจไทยให้ได้สสมาเยอะๆ
หากเลือกมาเยอะแล้วหากจะต้องเป็นนายกสงสัยก็คงจะต้องเป็น

จะได้ไม่ต้องไปเชียร์ใครกันอีก เอ๊ะ
เชียร์ภูมิใจไทยเชียร์อนุทินนี่แหละ
อันนี้คือจะเปิดตัวเป็นคู่แข่งลุงตู่เหรอ?

พี่น้อง พี่น้องเลือกมาเต็มๆเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจพวกผมนะครับ เลือกให้เยอะๆพวกผมจะได้มีแรงมาทำงานครับพี่น้องอย่างเต็มที่ตำแหน่งอะไรช่างหัวมันถ้าเลือกมาเยอะๆจำเป็นจะต้องเป็นนายกก็เป็นครับ ไม่ต้องเชียร์
นี่ถ้าจำเป็นมันก็ต้องเป็น

อย่างที่บอกเหมือนจะเลือกตั้งในอีกเดือนสองเดือนข้างหน้าเลยนะคะ